กรณีผู้ชายคนหนึ่งอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นทาสยาบ้าชื่อว่าอนนท์สินทรัพย์ อนนท์สินทรัพย์มีพฤติกรรมคือเสพยาบ้าเป็น
มาทำร้ายร่างกายชาวบ้านนะคะจนชาวบ้านที่เกาะจันทร์ชนบุรีทนไม่ไหวค่ะ
ตามตำรวจไปรวบตัวตำรวจจากสภเกาะจันทร์ที่ชนบุรี
ไปพร้อมกับอาสาสมัครรักษาดินแดนณวันที่เก้าสิงหาคม
แล้ววันนั้นอานนท์คนนี้ใช้ไม้ไปทุบมือตีมือของอศทำให้ปืนอศหล่น
แล้วอนนท์คนนี้ค่ะแย่งปืนหนีจากเกาะจันทร์ชนบุรี
ไปที่บ้านลูกสาวที่แปลงยาวฉะเชิงเศร้าหนีตั้งแต่เก้าสิงหาคม
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ สิบเอ็ด สิงหาคมนี่ค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจนะคะไปรวบตัวได้แล้วนะคะตำรวจไปรวบตัวได้แล้วค่ะ
คือตามรายงานข่าวเนี่ยรายงานข่าวบอกว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ

สามารถควบคุมตัวนายอานนท์เอาไว้ได้นะคะ
โดยควบคุมตัวได้ในพื้นที่ป่ายางตำบลหนองไม้แก่น

คือก่อนหน้านี้ผู้ต้องหาได้นำอาวุธปืน
ที่เอามาจากอศไปซ่อนในต้นข่อย
แล้วก็มีชาวบ้านไปพบ

ตำรวจก็เลยออกติดตามควบคุมตัว
ขณะที่หลบหนีเข้าไปในป่ายางพารา
เมื่อสักประมาณช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
จากนั้นก็นำตัวอานนท์คนนี้ไปทำการ
บันทึกการจับกลุ่มที่สพแปลงยาว
แล้วก่อนที่ตำรวจสพเกาะจันทร์

ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวน

กับพันธุ์ตำรวจโทวัฒนาชัยแสงฤทธิ์
เป็นรองผู้กำกับสอบสวนสพเกาะจันทร์
รองผู้กำกับบอกว่าพฤติกรรมของนายอานนท์ผู้ต้องหารายนี้
มักชอบเสพยาบ้าจนเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
จนต้องมีการเข้าระงับเหตุเป็นประจำ
วันเกิดเหตุก็คือเก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมเจรจา
แต่อานนท์ผู้ต้องหาอยู่ในอาการคือ
เสพยาบ้าก็บ้าไงบ้าแล้วก็คลั่ง
คลั่งอย่างหนักนะคะพยายามขัดขืนโดยใช้ไม้เนี่ย
ตีเข้าที่ข้อมือเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดน
แล้วแย่งปืนหลบหนีไปก่อนที่จะไปกบดานที่บ้านพักของลูกสาว
ในบ้านเขาสะท้อนที่แปลงยาวฉะเชิงเซานะคะ
ติดตามจับกลุ่มตัวจนกระทั่งสามารถควบคุมตัวได้
แล้วตำรวจก็เลยมีการแจ้งความดำเนินคดีสองข้อหาด้วยกัน
นั่นก็คือ หนึ่ง ต่อสู้ขัดขืนเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
ชิงทรัพย์เจ้าหน้าที่โดยใช้กำลัง
แล้วก็ต้องมีการนำตัวนายอานนท์สินทรัพย์คนนี้ไปส่งฟ้องต่อสารต่อไปค่ะ